แอนน่ารัก

เหมือนแฟนๆเห็นว่าแบบซุปตาสองคนมาอยู่ในแบบว่า นี่จะ

หนูไปด้วย พี่แอนเป็นยังไงบ้างคะพี่แอนมีการคุยกันเรื่องอะไรยังไงบ้าง คุยเรื่องออก

สนุกค่ะ

ง่วงมากเลยอะไรเงี้ย

ขวัญนิดหน่อยค่ะ ตั้งใจค่ะค่ะ ประทับใจไหมคะพี่อั้ม
โอ้โห

ช่องเจ็ดแต่ถ้ามันเป็นไปได้ก็ยินดีค่ะ

ค่ะ เป็นไงคะตอนที่ได้ช่อดอกช่อดอกไม้รู้สึกไง

ไม่แน่นะเพราะว่าที่ผ่านมาอ้ำได้ตลอด

กับเพื่อนนะคะเพราะมีแต่เพื่อนสนิทกันทั้งนั้นเลย
จริงก็อยู่อย่างนี้ก็มีความสุขดีนะคะ
ก็เรื่อยค่ะคุยบ้างค่ะ เจอกันไม่ค่อยบ่อยค่ะ
ก็เจอยังเจอกันบ้างค่ะแต่พี่เขางานยุ่งแล้วอ้ำก็ตอนนี้ก็เริ่มกลับมาทำงานด้วยค่ะ

เชื่อไหม ขนเกือบร่วงหมดแล้วเนี่ย
ถ้ามีเวลาว่างก็ไปทานข้าวได้กับเพื่อนทุกคนอยู่แล้วค่ะ

ก็ไม่ได้มากมายอะไรก็คงคุ้นตาอยู่แล้วเนาะ หลายคนฮือฮาค่ะเพราะว่านานๆเหมือนว่าพี่อ้ำได้กลับมาถ่ายหนังอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ ตอนถ่ายสนุกสนานขนาดไหน ก็สนุกก็ทีมงานเดิมๆอะค่ะแล้วก็คุ้นเคยกันอยู่แล้ว

ดอกไม้คือเป็นคนชอบดอกไม้มากๆอยู่แล้วพอเขาบอกเป็นดอกไม้รีบไปถ่ายเลยปกติคนอื่นมาขอคิวถ่ายก็บอกว่าไม่ว่างบ้าน

ทำอะไรนะเล่นเกมอยู่บ้านแต่ไม่ว่างแต่พอบอกว่าเป็นดอกไม้
เนี่ยเราไปเลยอย่างงานวันนี้อ้ำก็ชอบค่ะ feedback จากแฟนๆเป็นไงบ้างคะถ่ายรูป คนชอบค่ะ คิดว่าพี่อ้ำเซ็กซี่ไหม ปกนี้ปกนี้เซ็กซี่ไหม อ๋อ ก็ไม่ได้เซ็กซี่มากมายค่ะ ก็ก็น่ารักเขาดอกไม้ดี หลายคนก็โฟกัสว่าแบบอายุทำอะไรพี่อ้ำไม่ได้เลยตลอด เดี๋ยวต้องแปลไทยเป็นไทยก่อนนะ อายุเท่าไรไม่ได้เลย โอเค

ก็รู้แล้วล่ะค่ะว่าจะเล่นเรื่องอะไรอะไรอย่างนี้ค่ะ
เดี๋ยวรอให้ให้ชัวร์ก่อนแล้วแล้วค่อยบอกอีกทีค่ะ แต่ว่าคือแฟนๆจะได้เห็นพี่อ้ำแน่ๆ
เห็นแน่ๆค่ะ ตอนนี้รับแล้วใช่ไหมครับ สักช่วงไหนดีครับต้นปีหรือปลายปีที่จะ
อันนี้ไม่ทราบเลยว่าจะพอ
เปิดกล้องกันเมื่อไหร่ก็คือดูก็ดูดูอยู่อะค่ะ
ก็คิดว่ามีเปอร์เซ็นต์รับเรื่องนี้มาก เรื่องของบทบาทนี้แปลกใหม่แค่ไหน
นุ้ยรอรอตกลงแบบว่าเป็นทางการก่อนเนาะแล้วค่อยมาถามอันที
ครบไหมครบไหม ครบค่ะโอเคขอบคุณค่ะ

ขอบคุณค่ะ

ขอบคุณค่ะ

ขอบคุณค่ะ

สวัสดีสวัสดีสวัสดีสวัสดีสวัสดีสวัสดีสวัสดีสวัสดีสวัสดีสวัสดี

คุณยุวดีจิราธิวัฒน์ครับท่านประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่
กลุ่มบริษัทกลุ่มเซ็นทรัลจำกัด
คุณนิธินีจิราธิวัฒน์ครับกรรมการผู้จัดการใหญ่ร่วมบริษัทสรรพสินค้าเซ็นทรัลบริษัท
สรรพสินค้าเซ็นทรัลจำกัดครับทวีจำกัด
ดรประสานไตรรัตนวรกุล คุณสุทธิธรรมจิราธิวัฒน์ คุณนิโคโลกาลาเต้ รวมถึงคุณกิโยมจากชาแนล
นะครับ ให้เกียรติขึ้นบนเวทีในโอกาสนี้ครับ พร้อมกับคุณนายณภัทรและวีวิโอเลตวอเทียนะครับ
บนเวทีกว่า เจ็ดร้อย ล้านบาทนะครับเมื่อสักครู่นี้เราได้เห็นความตระการตาระยิบระยับกันนะครับจาก
Luce rossa.
นี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับที่เราได้เห็นครับ
แต่ว่าขอเป็นภาษาอังกฤษแล้วกันเนอะอะ
ใหม่นะครับ We going to start five three two and one.

วันนี้ครับถือว่าเรามารวมตัวกันเพื่อที่เฉลิมฉลองก้าว

ไทยเพียงแค่ความยิ่งใหญ่ในประเทศไทยฮะแต่ผมว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนไทย
Tua.

ร่วมกันเฉลิมฉลองที่มีผู้คนมากมายท่านแขกผู้เกียรติสื่อมวลชน
นะครับเพื่อชมความงดงามที่ยิ่งใหญ่ตระการตานะครับ
รวมถึงพรมที่เป็นดอกไม้สดนะฮะยาวกว่า สิบหก เมตร
ถึงบันไดวนที่สวยงามครับทางด้านใน
ทั้งหลังเลยนะฮะ ก็เหมือนกับความรักความผูกพันนั่นเองนะครับ
ทุกอย่างล้วนแล้วแต่มีความหมายเกียรตินำพวกเรา
เจ็ดชั้นเลยนะครับซึ่งก็เช่นกันนะฮะเพราะฉะนั้นหลังจากนี้
ทุกท่านนะครับ เดินให้ทั่วถ่ายภาพให้สวยสักหน่อย
รวมภาพที่สวนแห่งความประทับใจครับ

เรียกว่าฝากท้องฝากชีวิตไว้ได้จริงๆตลอดวัน เอาละครับ
คุณอ้ำพัชราภา คุณวีเวียเลตวอเทียและนายณภัทรอีกครั้งหนึ่งนะครับ
คุณทั้งสามแขกรับเชิญพิเศษของเราที่วันนี้ เจ็ดสิบ